มาดูกรณีของคุณยายสองพี่น้องกันนะครับ

พี่อายุเก้าสิบสองน้องอายุ
ปรากฏว่าคนน้องสาวเสียชีวิต
แล้วพี่นั่งเฝ้าศพน้องอยู่สี่วันสี่คืนคุณผู้ชม

เอาไฟส่องดูพยายามจะเรียกคุณยายค่ะ
แล้วตอนที่งัดบ้านเข้าไปได้เนี่ยนะ
เข้าไปที่บ้านที่อยู่ในซอยกำนันแม้นเขตจอมทองเนี่ยนะคะ

ทั้งแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชร่วมกับตันยู
ซึ่งมันเป็นลักษณะอาคารพาณิชย์สามชั้นนะคะ
ตอนที่งัดเข้าไปได้เนี่ยห้องโถงข้างล่างเนี่ย
เจอศพของคุณยายที่เป็นน้องอายุเจ็ดสิบแปดปี
สภาพศพก็คือพับเพียบนั่งหน้าคว่ำอยู่กับพื้นนะคะ
แล้วกลิ่นตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
เจ้าหน้าที่บอกว่ากลิ่นเหม็นแรงเลย
และพี่สาวก็คือคุณยายซิมบางอายุเก้าสิบสองปีเนี่ย

เอาจริงพี่สาวก็อยู่ในสภาพอิดโรยนะ
ถามอะไรก็ตอบไม่รู้เรื่องดูสิคุณ

ใช่ค่ะแล้วก็เลยต้องเอาตัวคุณยายวัยเก้าสิบสองเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลประชาพัฒน์เพื่อตรวจร่างกายก่อน
เพราะว่าตอนนั้นคุณยายอายุเยอะแล้วด้วย

ส่วนคุณยายที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ต้องส่งไปยังนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต

บ้านก็ไม่ได้เจอร่องรอยการต่อสู้อะไร
ทีนี้ไปสอบถามจากเพื่อนบ้านค่ะ

บอกว่าบ้านหลังนี้นะคุณยายทั้งสองคนเนี่ย
อยู่ด้วยกันสองคนมานานหลายปีแล้ว
นานจะเห็นว่ามีญาติพี่น้องมาเยี่ยมบ้าง

ไม่ได้เห็นคุณยายทั้งสองคนมาประมาณเกือบอาทิตย์แล้วอะค่ะ
คุณยายที่เสียชีวิตเป็นอดีตข้าราชการครู

เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็คิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณ สามถึงสี่ วัน
หลังจากที่นำศพส่งนิติเวชหาสาเหตุการเสียชีวิต
ก็ต้องประสานให้ญาติมารับไปประกอบพิธีตามศาสนา
แต่ทีนี้คุณยายคนพี่คุณยายซิมบางจะยังไงต่อ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องติดต่อให้ญาติมารับคุณยายซินบางไปดูแลต่อไปด้วย
เพราะว่าอายุเก้าสิบสองอายุเยอะมากแล้วนะคะ